มันมีเหตุการณ์สืบเนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้
คือถ้าเกิดย้อนกลับไปปีหกหนึ่งเนี่ยสักประมาณวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
มีเหตุการณ์คนร้ายเนี่ยเอาอาวุธสงครามไปก่อเหตุยิงชาวบ้านเสียชีวิต
ตำรวจก็ทำงานในการจับคนร้ายจนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยก็มีการยิงประทะกัน
แล้วก็วิสามันคนร้ายเสียชีวิต
แต่พบว่าไอ้ข้างตัวคนร้ายมันมีปืนอากาศอยู่หนึ่งกระบอก
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไอ้ปืนอากาศที่คนร้ายใช้
มันก็เลยแดงขึ้นมาว่าอ้าวคนร้ายเหล่านี้ไปเอาปืนของคลังแสงมาได้ยังไง

แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นตรวจสอบย้อนหลังไป
หลายปีต่อมาหายทั้งจังหวัดเนี่ยสามสิบเจ็ดกระบอก
ซึ่งมันเป็นการทยอยหายไม่ได้หายไปในคราวเดียวกันคุณผู้ชม
ทำให้ประหลัดอำเภอเมืองนราธิวาส
กับพนักงานสอบสวนสพเมืองนราธิวาส
กรณีการตรวจสอบคลังแสงของกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน
อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสที่สอง
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสุภกรพึ่งรถผู้กำกับการสพเมืองนราธิวาสบอกว่า
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบไล่ไปทีละกระบอก
ทีละกระบอกว่าแต่ละกระบอกใครเป็นคนเบิกไปใช้จากคลังแสงเป็นคนสุดท้าย
แล้วหลังจากนั้นมันหายไปได้อย่างไรนะครับด้านพลตำรวจตรีนรินทร์บูสมันนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสบอกว่า
เป็นปืนของทางราชการแหละว่างั้นเถอะนะฮะ
โดยคดีนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น
ตำรวจก็เลยสั่งไล่ล่าคนร้ายนะฮะซึ่งคาดว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้แหละนะฮะ
ทีนี้ก็เลยตรวจสอบย้อนหลังไปสุดท้ายแล้วหายทั้งจังหวัดณตอนนี้
นะสามสิบเจ็ดกระบอกนะฮะในห้าอำเภอทั้งอำเภอเมืองสุไงโกลกบรือสอ
ศรีสาครแล้วก็สุงัยปาดีนะครับตอนนี้กำลังแยกอยู่ว่า
ละเอียดของแต่ละกระบอกมันหายไปด้วยสาเหตุใดเพราะอะไรแล้ว
ใครเป็นคนเบิกไปคนสุดท้าย ถ้าแยกได้ก็จะทราบถึงที่มา
ที่ไปของการหายไปทั้งหมดนะตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่ แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่คุณผู้ชมเรื่องมันก็แดงขึ้นมาแบบนี้ไปฟังเสียงท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสครับ ที่มาที่ไปของคดีนี้นะครับก็เกิดจาก จากเหตุที่มีการ
ปฏิบัติตามกฎหมายในพื้นที่อำเภอบาเจาะ และมีการ ปะทะคนร้าย
แล้วก็พบอาวุธปืนนะครับ พบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
พบว่า อาวุธปืนเนี่ยเป็นของ ฝ่ายปกครองนะครับ
ปัจจุบันนี้นะครับที่เราตรวจสอบได้เนี่ย

ทั้งจังหวัดหายไปตรงนี้ตอนนี้สามสิบเจ็ดกระบอก

คุณผู้ชมก็คงสงสัยเหมือนที่เรากำลังสงสัยว่า
ปืนในคลังแสงมันจะออกไปได้ยังไง มันจะออกไปได้ยังไง ค่ะ
มันก็ต้องมีคนนำพามันออกไปใช่หรือไม่นะครับ
ด้านพันเอกวัชรกรอ้นเงินรองโฆษก
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ได้ตรวจสอบสถานภาพของอาวุธปืนตั้งแต่นู่นนะฮะ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาพบว่าหายไปหนึ่งกระบอก
ตอนนั้นก็มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงนะฮะ
ล่าสุดคณะกรรมการชุดดังกล่าวดำเนินการแล้วตรวจสอบแล้วพบว่า
มีอาวุธปืนหายไปในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบแปดกระบอก
บางส่วนก็เกี่ยวข้องกับเหตุก่อความไม่สงบนะฮะคนร้ายเข้ามาขโมยนะฮะ
แล้วก็บางส่วนก็ไม่ใช่ว่าเป็นปืนทั้งยี่สิบแปดกระบอกไม่ใช่เพิ่งจะหาย
แล้วก็ไม่ได้หายในล็อตเดียวคราวเดียวแต่เป็นการทยอยหายนะฮะ
หรือว่าบางทีอาวุธปืนหายสะสมในภาพรวมในห่วงหลายปีที่ผ่านมา
ลักษณะสมมุติเจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่นะฮะเดินลาดตะเวนอยู่แล้วคนร้ายมาก่อเหตุนะฮะ
มีการระบงระเบิดและจังหวะนั้นเจ้าหน้าที่เขาใช้ปืนอยู่ใช่ไหม
จังหวะก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีมันก็เอาปืนไปด้วย
มันก็ค่อยทยอยหายทยอยหายก็เป็นลักษณะแบบนี้ด้วยนะฮะ
ทีนี้ก็ยังบอกได้ว่าตอนนี้เราไม่ควรตื่นตนกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะตามข่าวเนี่ยมันมีความเท็จจริงเป็นเพียงการตรวจสอบสถานภาพของคลังอาวุธที่มันหายไปในห่วงที่ผ่านมา
ซึ่งอาจจะหายไปหลายสาเหตุก็ยืนยันไม่ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่มาขโมยแล้วเตรียมไปก่อเหตุความไม่สงบหรือเปล่า
หรือเป็นการสร้างสถานการณ์แต่ก็มีความพยายามเชื่อมโยงนะฮะเอาประเด็นต่างมาเชื่อมโยงกัน
และทำให้คนในพื้นที่ตื่นตนกตื่นกลัวว่าหายไปขนาดนี้
มันมีกองกำลังบางกองกำลังกำลังจะเอาอาวุธปืนเหล่านี้มาก่อเหตุในพื้นที่หรือเปล่า
นะครับรีบชี้แจงแล้วก็รีบออกมาบอกให้ชาวบ้านได้เข้าใจจะได้หายความกังวลกัน
ค่ะขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ อากาสามสิบเจ็ดกระบอกหายจากคลังอส.

ยังไงก็ตามอย่าประมาทนะครับเพราะว่าต้องยอมรับกันตามตรงไอ้ปืนหายในสัญญาณไม่ดีหรอก